ไปดูความน่ารักของสายฟ้าพายุกันหน่อยนะคะ
ซุปตามาเกิดจริงนะจะบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ย
แฝดนี่นะคะกำลังจะครบ๑เดือน
แต่ว่าความฮอตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
หลายคนก็อยากติดตามพัฒนาการของน้องแฝดกันด้วย

ลูกของคุณแม่ชมพู่อารยาแล้วก็คุณพ่อน็อตวิสรุตค่ะ

หลังจากที่คลอดมาค่ะคุณพ่อและคุณแม่เอง
ก็เผยภาพน่ารักของลูกชายทั้งสองคน
ออกมาให้พี่ป้าน้าอาได้ติดตามกันเรื่อยด้วยนะคะ
และแต่ละภาพก็เป็นอิริยบทน่ารักนะคะ
ต้องอมยิ้มในความน่าเอ็นดูของทั้งคู่เลย
อย่างภาพที่คุณพ่อน็อตค่ะเขาจับลูกชายทั้งคู่นะคุณ
เอามาใส่เสื้อทีมฟุตบอลนี่แหละภาพนี้เลยนะฮะ
เป็นฟุตบอลทีมโปรดของคุณพ่อเขา
หรือว่าจะเป็นภาพที่น้องสายฟ้าทำหน้าทำตา
คิ้วขมวดก็เรียกรอยยิ้มได้เหมือนกันค่ะ
ส่วนน้องพายุเองนะคะก็ฉายแววหล่อแบบคุณพ่อเป๊ะสุดค่ะ
เขาบอกว่าดูไปดูมาดูแล้วมันก็ยิ่งหลงนะคุณ
ดูแล้วอดที่จะกดไลค์ให้ไม่ได้ค่ะ
อย่างภาพที่เอานอนแล้วเอามือเท้าคางนะคะหลับตาปุ๋ย
หรือจะเป็นภาพที่นอนตาแป๋วคือน่ารักทุกภาพ
จากจะมีภาพน่ารักให้ชมกันแล้ว
ให้กับลูกทั้งสองแบบเก๋ไม่แพ้คุณแม่ด้วยนะคะ
แท็กว่าพระผมสะดวกแบบนี้
ปกติแล้วคุณแม่คือแม่สะดวกแบบนี้

ก็นี่แหละตามสไตล์ลูกซุปตานะคะ
บอกเลยว่าเกิดมาแค่เดือนกว่าเนี่ยนะคะ
หูตาจมูกบอกเลยนะว่าสวยมาก
ตาสองชั้นจมูกโดงปากนิดหน่อย
โอ้โหรับรองว่าเป็นทายาทซุปตาที่โด่งดังคนต่อไปแน่นอนเลยนะคะ